คุ้มคลั่งจากยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งจนทำร้ายภรรยานะฮะ
เพราะว่าโกรธแค้นภรรยาตรงที่ว่า
ขอเงินภรรยาจะไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่ภรรยาไม่ให้ก็เลยทำร้ายภรรยา
ชาวบ้านพยายามที่จะห้ามนะครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้กลับเข้าไปที่บ้าน
ไปทำร้ายแม่ที่สูงอายุ

คุณผู้ชมไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าชาร์จจับกลุ่มนะครับ
นี่แหละครับเป็นนาทีที่ตำรวจเข้าชาร์จจับกลุ่มตัว

หลังจากทำร้ายภรรยาและทำร้ายแม่ที่ป่วยติดเตียง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้

หมู่สี่ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
หลังจากตำรวจสพเมืองชายภูมิได้รับแจ้ง
มีคนคุ้มคลั่งโดยเสพยาบ้า

แล้วก็ชาวบ้านบาดเจ็บไปหลายคนนะครับ

เหล็กง่ามไงคุณนะเอาไว้จับตัวนะฮะ
จากนั้นก็จู่โจมเข้าชาร์จตัวผู้ก่อเหตุ

ศรีลิวานอายุสี่สิบห้าปี
ตอนจับกลุ่มก็ค่อนข้างยากคุณ

อาจจะเป็นเพราะคลุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้า
หน้านั้นเขาทำร้ายภรรยาจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าขอเงินเมียจะเอาไปซื้อยาบ้า

พอชาวบ้านเข้าห้ามก็ถูกไล่ทำร้ายอีกนะครับ
ทีนี้ตัวผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจฮะ
หลังจากขอเงินเมียเมียไม่ให้

เขาก็เลยกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปทำร้ายด้วยการตีแม่ที่อายุ แปดสิบห้า ปี

ผู้เป็นแม่บาดเจ็บไปอีกคนนะครับ
ขณะที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายชนะชัย
นายชนะชัยก็ดิ้นขัดขืนต่อสู้เจ้าหน้าที่
ร้องตะโกนไม่ยอมให้คุมตัวเนี่ยคุณดูสิ
ใช้เวลาห้านาทีตำรวจนำตัวขึ้นรถไป
สงบสติอารมณ์ที่สพเมืองชายภูมินะครับ

จากการถูกทำร้ายตามไปแจ้งความ
ดำเนินคดีกับนายชนะชัยผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ต่อมาหน่วยกู้ภัยได้มารับนางแพงดี
ศรีลิวานวัย แปดสิบห้า ปีผู้เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณ
ที่ถูกตีถูกทำร้ายร่างกายถูกลูกชายเนี่ย
ทำร้ายนะฮะบาดเจ็บตามลำตัว
สงสารนะคุณนะคุณยายสูงอายุมากแล้วนะครับ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
เพื่อตรวจดูอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็คุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาร่วมปีแล้ว

ดูการควบคุมตัวนายชนะชัย
เพื่อนำตัวส่งสพเมืองชายภูมิกว่า ยี่สิบ คน
แล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้คืนนี้ก็คงจะได้นอนเต็มที่สักคืนนึง

นายชนะชัยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแทบทุกวันเลย
ไล่ทำร้ายชาวบ้านต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ